ดูเรื่องราวน่ารักคราวนี้เป็นแม่กับลูกนะคะ

สุนัขแม่ลูกอ่อนที่รัสเซียจะข้ามถนน

นี่แหละค่ะเป็นภาพจากกล้องวีดีโอหน้ารถของชายคนนึงนะคะ
กำลังฮอตอยู่ในโซเชียลของจีนอย่างเว้ยป๋อค่ะ

ขณะที่ผู้ใช้รถใช้ถนนรายหนึ่งได้หยุดรถ
เพื่อให้สุนัขแม่ลูกอ่อนที่เดินขากระเพลกข้ามถนน
แต่กลายเป็นว่ามีเพียงแม่สุนัขเท่านั้นนะคะ

ไม่กล้าข้ามถนนที่มีรถสัญจรอยู่หนาแน่นนะคะ

หนูทำยังไงดีก็มีถอยแบบถอยหลังนิดด้วยนะนิดนึงนะคะ
ซึ่งพอเห็นแบบนี้เนี่ยชายเจ้าของรถเขาก็เลยตัดสินใจลงมาอุ้มเจ้าตัวน้อย
พาข้ามถนนไปยังอีกฝั่งที่มีแม่สุนัขยืนรออยู่นะคะ
ขณะที่ผู้ใช้รถใช้ถนนคนอื่นก็พากันหยุดรถด้วยเช่นกัน
ก็ถือว่าเป็นภารกิจที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะในการส่งสุนัขข้ามถนน
ก็จบลงด้วยดีทั้งแม่แล้วก็ลูกนะคะ